อ๋อ อาแจ็คมาเหรอ

เออเดี๋ยวอ้วนรีบเก็บแล้วรีบส่งไปให้นะ

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษา
ปังแต่เช้าปังไม่ไหวค่ะ
แจ็คหมาโทรมาสั่งลำไย

โอ้โหสวนข้างหลังก็พร้อมพอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเก็บส่งให้เลยนะจ๊ะแจ็คมา
คุณผู้ชมรีบตื่นกันแต่เช้าหน่อย
เหมือนที่ฉันเนี่ยตื่นมารับเงินรับทองค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณไม่ตื่นมารับเงินรับทองแต่เช้าทำมาหากินแต่เช้าเนี่ย

วันนี้ฝนเริ่มกลับมาแล้วค่ะ
เริ่มช่วงประมาณเที่ยง
แต่จะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ฝนเริ่มมาแล้วเล็กน้อยบางพื้นที่นะคะ
จะเห็นว่าแถวภาคใต้นะ
โอ้ชุมพรชุมพรเริ่มมีฝนแล้วนะช่วงเวลานี้นะคะ
เป็นพื้นที่เดียวในประเทศไทยที่เริ่มมีฝนตั้งแต่ตีห้า
นาทีกับอีกยี่สิบสามวินาที
ปัจจัยที่ทำให้ฝนเนี่ยค่อยเริ่มกลับมา

ความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนตัวแอลตรงนู้นนะคะ
แม้ว่าเขาจะอยู่แถวประเทศเวียดนาม
แต่ว่าส่งผลกระทบต่อประเทศไทย

ฝนก็ค่อยเริ่มมาแล้วต้องติดตามนะคะ

ปัจจัยที่สองค่ะก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ปัจจัยก็จะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะหนึ่งตัวสองตัว
และโดยเฉพาะลมมรสุมเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแรงสลับกันไปแบบนี้แหละค่ะ
ฝนที่จะเกิดในวันนี้ตามช่วงเวลา
ช่วงเช้าเช้าอย่างที่บอกไปชุมพรเนี่ย

จะมีเล็กน้อยหลังจากนั้นช่วงเที่ยง

ช่วงเที่ยงฝนเยอะขึ้นชัดเจน

มีภาคใต้ตอนล่างด้วยเล็กน้อย

แล้วก็จะยาวไปจนถึงช่วงเย็น

ช่วงเย็นกรุงเทพมหานคร

มีโอกาสที่จะเกิดฝนด้วยช่วงนี้กรุงเทพ

บางทีเราหลับอยู่เดี๋ยวฝนก็มาเช่นเดียวกัน

จะเห็นว่าคลื่นเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ

เพราะว่าส่งผลกระทบทั้งการท่องเที่ยว
และการออกหาปลาจ้ะ

ไม่เกินสามสิบสามองศาเซลเซียส
ดิฉันกะให้แบบนี้เลยละกันนะคะ
คุณผู้ชมดิฉันอ่านข่าวมาแบบนี้

บอกฝนมาฝนมาฝนมา
ชาวอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา

ถ้าฝนมาแล้วสภาพต้นข้าวพี่จะเป็นแบบนี้ไหม

ชาวบ้านโนนแดงเมืองโคราช

ต้นข้าวของชาวบ้านบอกพังหมด

ชาวนาบอกทำอะไรไม่ได้นอกจาก

แล้วจะต้องหวานข้าวรอฝนรอบใหม่

แม่เป็นชาวนาเนี่ยลุ้นหลายรอบเนาะ

ขายได้ทั้งปีเลยไม่ต้องลุ้นเรื่องราคาด้วย
นี่เป็นแปลงนาผูกปูดปลูกผักกระเฉดค่ะของป้าบังออนกับลุงปัญญาที่กบินบุรีปราจีนบุรี
คุณลุงบอกว่าไม่ได้ปลูกเยอะเลยนะไร่เดียว
แต่เอาไปขายได้ทุกวันเลยมีลูกค้าขาประจำค่ะ
แหมร้านข้าวต้มแน่นะคะขายได้วันละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท
ดี ดีค่ะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทเนี่ย
เขาบอกอาชีพไม่หวือหวาแต่รายได้มาตลอด
พอเลี้ยงตัวเองได้ค่ะเอาปรับตัวกันไปนะคะ
พื้นที่ไหนจะทำอะไรนะคะแต่น้ำเนี่ยต้องต้องดูพยากรแหละ
ต้องดูดิฉันแหละไม่งั้นไม่รู้หรอกค่ะ
ว่าน้ำเนี่ยเหมาะกับการเกษตรช่วงไหนจะทำอะไรช่วงไหนเนี่ย
ส่วนดิฉันเอง โอ้ย